ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่านะครับ เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินนะฮะ
คนนี้มาจากอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
คนนี้ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟล์ชนะ ห้าสิบหก ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบเจ็ดไฟล์
Record sixty-three win, twenty-four losses and one draw. Let's hear for ขุนพลน้อย เจ๊ปู บางกะปิ
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับขุนพลน้อยเจ๊ปูวังกะปิกับเสือฝ้ายสอศัก
สิทธิ์คู่นี้นั้นเคยเจอกันมา

นะครับแบบคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับโดยที่เสือฝ้ายนั้นเป็นฝ่ายชนะคะแนน วันนี้จะล้างตาสำเร็จหรือ
เปล่าครับสำหรับขุนพลน้อย เคยเจอกันมาเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่เวทีนี้แหละครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ อย่างที่พี่อ้นเรียนครับ

นายวราวุฒิอาทิตย์ตั้งจากอำเภอเชียงขวัญ

จากค่ายมวยสอศักดิ์สิทธิ์
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดง

น้องชายแท้ๆของเสกสรร

จากพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

ฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ

โดยคุณสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็

เจ๊ปูบางกะปินี่เป็นลูกสาวของ
โปรเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับ

คุณพลน้อย วันนี้เด่นวัดโท
นั้นเดินทางมาดูแลน้องชาย

นั้นแม่ต่อยเสร็จนี่

ต้องบอกว่ากลับบ้านทำบุญ

หักครับ ในไฟท์ที่

ที่ผ่านมานี่เองครับ ต้องบอกว่าเสกสรร

เจปูบางกะปิคนนี้ครับและแน่นอนครับ

สสมหมายครับ พี่ชาย

ทางฝั่งของเสือฝ้ายนั้นศักดิ์สิทธิ์

แชมป์นะครับแชมป์มวยรอบ

ศักดิ์สิทธิ์เมืองสุรินทร์

คว้ารางวัลไปคลองด้วยกันทั้งคู่
ครับเอาละครับขึ้นมา

ต่างฝ่ายต่างผ่านการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีทั้งคู่
ยวครับ โอ้โห จังหวะฝีมือดีกว่าครับทางด้านเสือฝ้าย
แต่นี่ครับโอ้ยกำปั้นซ้ายครับเรื่องหัวจิตหัวใจทางด้าน
ตระกูลอิสลามนี่ไม่แพ้ใครอยู่แล้วครับ
โอ้โหต้องบอกว่านี่คือเบอร์หนึ่งในประเทศไทยของสายเลือดนักสู้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสกสรรออกขวัญเมืองเด่นวัฒโธสอสมหมาย
และมาเดินทางมาถึงขุนพลน้อยเจปูบางกะปิคนนี้ครับ
ต้องบอกว่าไฟล์นี้เนี่ยซ้อมกับเสกสรรนะครับ
คอยปั้มคอยทวนเชิงคอยลงนวมให้
แต่ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าสไตล์การชกบนเวทีจะดุ
ชนิดที่ต้องบอกว่าดุมากนะครับแต่ว่า ด้านล่างเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษนะครับ โอ้ โอ้
ทั้งสามคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด่นวัดโทหรือว่าเสกสรรและแม้แต่ขุนพลน้อยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวครับ
โอ้ต้องชื่นชมเลยครับ
นี่แหละครับเขาบอกว่านักเลงจริงต้องอย่างนี้ครับ

เน้นที่หมัดแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายครับขุนพล น้อย โอ้ โห

พยายามจะเบียดมาใช้ศอกซ้ายเจอศอกศอกซ้ายสวนเลยครับ
ไม่ถอยครับเสือฝ้ายที่เจอกับมัดซ้ายแล้วเติมด้วยแข้ง

ทันเกมครับ โอ้โห
มัดกับแข้งจังหวะใครดีกว่าครับดูครับโอ้
ไฟต์นี้นี่ขุนพลน้อยมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายครับ

เสือไฟเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา

มาแล้วพยายามจะเอาคืนเลยครับทางฝั่งของขุนพลน้อยเล่นงานบริเวณลำตัว
เสือไฟสวนด้วยศอกขวาอีกแล้ว
คุณพลน้อยพยายามจะสวนด้วยศอกซ้าย
แม่ต้องบอกว่ากลางคิ้วเลยครับเลือดนี่เข้าตา ครับ โอ้ ย

เลือดไหลเข้าตาเลยครับขุนพลน้อยพยายามจะปักศอกขวาคืน

เสือป้ายโอ้ยสวนด้วยศอกเหมือนกันครับ
แผลแตกไม่สามารถทำอะไรเขาได้ครับ

จะเปิดแผลแตกเสือไพร่คืนบ้าง แม่พลาดครับไป เจอศอกครับดูที่แข้งขวา
นี่ครับศิลปะมวยไทยดูครับพลาดไม่ได้
หมดยกที่หนึ่งครับเดือดอีกแล้วครับ
จังหวะพลาดครับของทางด้านขุนพลน้อยครับ
วันนี้อยากมาล้างแค้นแต่ไปพลาดเจอศอก
แตกกลางคิ้วเลยครับแล้วเลือดที่เข้าตาครับ
โอ้โห นี่ครับจังหวะเตะซ้าย
โอ้โหเน้นที่แข้งขวาแล้วครับ
เสือฝ้ายเจอหมัดซ้ายนี่เป๋ไปเหมือนกันครับ
นี่ครับ ต่อยหมัดแล้ววางแข้งครับ

นี่ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเชาะเดียวเลยครับ
โอ้โหกระแทกยัดเข้าไปครับ
แตกเลยครับ เอาละครับแต่ตอนนี้ทีมงาน ห้ามเลือดเอาไว้ครับ คันเลือดอยู่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวจับตาดูดีๆครับ โอ้โหแล้ว
เป็นแผลที่ต้องบอกว่า อยู่

ว่ากันต่อ ถึงด้วยหมัดซ้ายเลยครับ โอ้ยแล้วมี
ศอกซ้ายเสริมครับขุนพลน้อย
ครับเน้นที่หมัดกับศอกครับ และเสือฝ้ายไม่ถอยครับเกี่ยวได้คืนด้วยหมัดคืนด้วยแข้ง
ล็อกใน มัดตีด้วยซ้ายแม่เจอกำแพงเข่า
ของทางด้านเสือฝ้ายครับ

ทีเลยครับ เสือฝ้ายก็ไม่หนี

แล้วเติมด้วยแข้งซ้าย มาครับนี่ครับมา เลือดหยุด
แล้วครับทางด้านขุนพลน้อยหัก
ยังดึงตัวหลบทัน วางแข้งซ้ายครับ

หัวใจของแก

กันแม่เอ้า โอ้ย วงในครับตี ล็อกตี

มา ล็อกล่างครับขุนพลน้อย
เสือฝ้ายก็เอาคืน

ขวาวางแข้งซ้าย โอ้ย

พยายามจะเปิดแผลเหมือนกันครับขุนพลน้อยพยายามจะเอาคืนเสือ

ไม่แตก เป็นมวยที่สายตาดีครับเสือฝ้ายเกี่ยวแล้วคืน

ซ้ายตามเข้าไปครับ โอ้โหเอาครับ โอ้โหดูครับขุนพลน้อยพยายามจะทิ้งด้วยศอกซ้าย
ศอกซ้าย อ่าเอาแล้วครับเสือฝ้ายปักศอกแลกกัน
ยใครดีใครอยู่เลยครับ อ่าเอา มาโ อ้ย โอ้ยโดนต่อโดนครับมาคนละดอกคนละทีเลยครับโอ้ยได้เสียวทั้งคู่ โอ้ เอา ไม่กลัวครับ ไม่มีใครกลัวครับ โอ้โหดูครับเสียวไส้เลยครับ

ไปตามด้วยซ้ายขุนพลน้อยดักคืน

โอ้นี่คือความมันความสนุกของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เลยครับ

โอ้โหหักทางด้านขุนพลน้อยล้มลงไปครับคามุมละข้าง

ซ้ายยาวตบด้วยศอกตามเข้าไป

มา ขุนพลน้อย

โอ้โหแล้วแข้งซ้ายครับ

โอ้โหดูครับมันจริงครับ

ต้องบอกว่าร้อนระอุทีเดียวครับ

พี่ชายคนโตนี่คัดเลือดอยู่ครับ

วันนี้เจอน้องชายของคนไม่ยอมคนครับ

แกไม่ยอมจริงครับพี่ชายนั้น

ดูครับจังหวะปักศอกนี้ได้เสียวตลอดเลยครับ

นี่ต้องเอามาเป็นนักมวยเลยครับ คือ โอ้โห
สอบผ่านแน่นอนในเรื่องหัวใจครับ อือหือ โอ้โห เอาละครับ

นาทีที่เหลือครับสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคู่เอกเลยครับ สมศักดิ์ศรีจริงๆครับไทยรัฐมวย
ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม วันแม่ครับ
เป็นของขวัญให้กับแม่เลยครับ โอ้ยนี่ครับ
เอาความมันให้คุณแม่ทั่วประเทศได้ดูกันครับ เอาแลกมา
ซ้ายกับขวาคนละดอกคนละทีมาแข้งซ้ายแข้งขวาวืดเจอซ้าย
โอ้ย โอ้ยแล้วนี่ครับโหนตัวเลยครับทางด้าน
เสือฝ้ายเจอซ้ายของทางด้านขุนพลน้อย เอาขยับเข้ามา
เสือไฟเบียดขุนพลน้อยวางซ้ายเสือไฟเบียดเข้ามา
ขุนพลน้อยล็อกในเสือฝ้ายตีด้วยเข่าขวา พยายามจะกระตุกครับ
ขุนพลน้อยโต้ แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
เอาละครับศอกซ้าย หมัดซ้ายวางแข้งซ้าย
มาเป็นชุดเลยครับขุนพลน้อยล็อกล่างตี เอาละครับตี
แค้นนี้ต้องชำระครับแต่จะชำระได้หรือเปล่าครับ โอ้ยเดือดจริงๆครับ
เรื่องหัวจิตหัวใจของทั้งคู่เกินล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆเกี่ยวแล้วคืนด้วยศอกซ้าย
มาอีกแล้วศอกขวาเจอศอกซ้ายศอกซ้ายศอกซ้าย
โอ้แล้วเติมด้วยแข้งครับมาใหญ่เลยครับตอนนี้เกี่ยวได้คืน
ตัดล่างครับไม่ลงลูดมาขุนพลน้อยกด มาตีด้วยเข่า ซ้ายครับ โอ้ยตี โอ้
มันจริงครับเดือดจริงครับ
โอ้ชุดนี้ชุดใหญ่ครับ
มาครับ เสือฝ้ายพยายามจะเดินเกี่ยวแทงขุนพลน้อยกระตุกมาตีซ้ายครับ
โอ้โหได้ใจจริงครับแม่เอาจนได้เหมือนกันครับเสือฝ้าย
ขุนพลน้อยเบียดเข้ามาขยับ วางซ้ายสวย
ล็อกในหมุนเหลี่ยมตีตี โอ้ดูครับตีได้เปรียบครับ
ธนขุนพลน้อย เสือฝ้ายสถานการณ์ตกเป็นรองแบบนี้ครับเจอศอก
ล็อกในตีด้วยซ้ายคุณบอลอ่าเสือฝ้ายตีตีเอาคืนครับ
โอ้โหคนละดอกคนละทีเลยครับ แม่แต่ความถี่เป็นรองครับ
อาศัยความชัดเจนครับเสือฝ้าย ขยับขุนพลน้อยล็อกอีกแล้วครับ
ล็อกตีด้วยเข่าขวาครับเสือฝ้าย พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ
คุณพลน้อยเสยอัปคัตซ้ายล็อกในอาศัยลูกขยันครับดูครับตี
ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครับซัดกันตั้งแต่วินาทีแรก
จนถึงตอนนี้ไม่มีแผ่วครับ
โอ้ดูครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของทั้งคู่
และที่สำคัญหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ครับโอ้ย คำว่าถอยคืออะไรไม่รู้จักครับ เออเฮอ สมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการจริงๆครับขยับเข้ามา เสือผ้า
เบียดเข้ามาขุนพลน้อยล็อกในเสือไฟแทงสวนโอ้ย
โอ้เอาเลยครับยุ่งหรือเปล่าครับจังหวะนี้
ได้เหลี่ยมครับเอาครับขุนพลน้อยพยายามจะเอาคืน
วางด้วยซ้ายวางด้วยซ้ายดอกที่สองดอกที่สามครับ
มาสี่หลุดเอ้าเจอคืนยังมีแข้งขวาโต้ครับ
โอ้ย มันจริงๆครับ ผู้บรรยายเหนื่อยแทนเลยครับ
ขยับเข้ามา เสือฝ้ายโอ้ยเจอแข้งขวาเลยครับ
จะกระโดดเข้าใส่ ดูครับแม่ ทรงเดียวกันเป๊ะเลยครับ
คู่เอกนำรายการคู่ล้างตา

ครั้งก่อนเสือฝ้ายครับชนะคะแนนมาแบบฉิวเฉียด

โอ้โหยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ
โอ้โหสุดยอดแห่งความมันเลยครับคู่เอกในสัปดาห์นี้

ซ้ายมาดึงหลบได้และง้างคืนได้ครับ
แล้วเกาะในทันทีดูครับจังหวะฟันซ้าย

วงในพยายามจะกระชากหักเหลี่ยมแทง

ซ้อมมาไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นี่

แม่แต่จังหวะนี้ไม่พลาดครับเจอหักเหลี่ยมแล้วแทงชูดเข้าเชือกเลยครับ
ยกสุดท้ายต้องบอกว่ามาฉายได้สวยหลายทีครับ
ไปบนเวทีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าคู่นี้แรงดีไม่มีตกเลยนะฮะ
เอาละฮะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน